เริ่มต้นจริงมันก็คือเรื่องของการเสพยาเสพติด
แต่เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะขอเริ่มต้นเรื่องจากหนูน้อยคนนี้ก่อน
เด็กผู้ชายอายุสี่ขวบค่ะคือแม่อุ้มมาเลย
แม่บอกว่าถูกพ่อเอาน้ำร้อนราดเป็นแผลผุพองตั้งแต่หัวหน้าแขนอกเนี่ยแผลผุพองเต็มตัว
ถูกพ่อเอาน้ำร้อนราดค่ะ ลูกชายแค่สี่ขวบคุณผู้ชม
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าน้องสอง
ผู้พองตั้งแต่หัวแก้มอกแขนผ้าพันแผลเต็มเลย
ที่แขนก็ต้องใส่สายน้ำเกลือเอาไว้ตลอดเวลา
นางสาวยศศินีผู้เป็นแม่ก็มาเฝ้าดูอาการลูกค่ะที่โรงพยาบาลตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
เราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
ได้คุยกับคุณย่าของน้องสองนางจันทร์อายุหกสิบ
ย่าบอกว่าคืนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมย่ายืนอยู่หน้าบ้าน
บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำได้ยินเสียงของแข็งกระทบกัน
แล้วสภาพน้องสองคือตั้งแต่หัวลงไปเนี่ยนะ

คุณผู้ชมค่ะย่าบอกว่าพออาบน้ำเนี่ยนะ
ก็เลยไปถามไปถามนายธิรศักดิ์อายุสี่สิบปีลูกชาย
ไปถามว่าเอาน้ำร้อนราดลูกมึงเหรอ
ถามเลยนะย่าถามลูกชายตัวเองว่าทำเหรอทำหลานเหรอ
ลูกชายย่าตอบว่าไงรู้ไหมนายธีรศักดิ์พ่อของเด็กตอบว่า
ช่างมัน โอ้โห แล้วไอ้ที่ตอบว่าช่างมันคือเมาอยู่นะคะ
เมาอยู่แต่ย่าบอกว่าเหมือนกับจับใจความได้ว่า
จะทำโจ๊กต้มน้ำร้อนทิ้งไว้ให้น้องสองไปเอาไข่มาสองฟองจะต้มไข่
แต่น้องสองยังเด็กมากคุณผู้ชมสี่ขวบ แล้วเด็กอาจจะแบบไม่ดังไม่ได้ดังใจช้า
หรืออะไรแบบเนี้ยนายธีรศักดิ์ผู้เป็นพ่อโมโห ใช้หม้อต้มน้ำร้อน
แบบมีด้ามจับอะค่ะฟาดไปที่หัวของน้องสอง แล้วน้ำร้อนมันก็ลวกไปทั่วตัว
น้องสองสิคะ และนายธีรศักดิ์ผู้เป็นพ่อไปทุบทำลายประตูหน้าต่าง
โอ่งน้ำอันนี้คือหม้อโจ๊กนะคะหม้อน้ำร้อนที่บอกจะไปต้มโจ๊กอะ
สุดท้ายย่าบอกย่าเองนี่แหละไปแจ้งความ ตำรวจก็ควบคุมตัว
พ่อไปสงบสติอารมณ์นายธีรศักดิ์ผู้เป็นพ่อที่ถูกควบคุมตัวยังขู่
อีกนะ ขู่ย่าขู่ทุกคนในบ้านพอโดนตำรวจจับควบคุมตัวไปอะ
บอกว่าถ้ากลับมาได้จะเผาบ้านให้หมด คือปกตินายธีรศักดิ์เขามีอาชีพ
รับจ้างทั่วไปช่วงหลังทั้งดื่มเหล้าทั้งเสพยาเสพติด
งานก็เลยไม่ได้ทำเงินก็เลยไม่มีใช้มาแอบขโมยเงิน
ผู้เป็นแม่ก็คือย่าของเด็กนะคะครั้งละร้อยสองร้อยไปซื้อยามาเสพ
พอเสพทีก็คลุ้มคลั่งทำลายข้าวของ
หนักขั้นก็คือ ทำร้ายร่างกายเมียเมียทนไม่ไหว

ย่าบอกว่าแต่ย่าไม่เคยเห็นนายธีรศักดิ์ทำร้ายน้องสองไง
แต่ได้ยินเสียงน้องสองร้องไห้อยู่บ่อย
คือนายธีรศักดิ์ก็อยู่กับลูกชายอยู่กับน้องสองแค่สองคน
ตัวย่าก็คืออยู่บ้านใกล้กันค่ะ
เปิดน้ำเอาใส่ปากแล้วเขาก็ดึงตรงนี้ลอกออกมาขาวๆแม่ถึงรู้ แม่ถึงรู้ว่าเป็นน้ำร้อน ก็ออกมาถามมันว่ามึงเอาน้ำร้อนราดลูกเหรอมันบอกว่าจ้างมันแม่ก็ด่ามันบอกมึง อืมเขาไม่ร้องไห้ไม่พาไปหา ตอนนั้น ร้อง พ่อมันอาละวาดทุบประตูดังมันก็กลัวตัวสั่น
เราไม่ได้มาดูมั่งหรอกว่าหลาน

พฤติกรรมของนายธีรศักดิ์แต่ละอย่าง
อันนี้แม่นะแม่ของนายธีรศักดิ์เป็นคนเล่าเองเลยนะ
ว่าพฤติกรรมลูกชายนี่มันแย่มากจริง
ทีมข่าวของเราก็เดินดูรอบบ้านนะคะ
ก็เห็นข้าวของที่นายธีรศักดิ์ทุบพังจนเสียหาย
ดูประตูสิคะนี่หลุดออกมาแบบนี้
โอ่งน้ำ ผนังด้านในบ้าน
อยากให้คุณผู้ชมดูผนังในบ้านนะคะดูโอ่งแตกแบบนี้
ผนังในบ้านมันมีข้อความเป็นลายมือของนายธีรศักดิ
เขียนบนผนังนะคะเขียนเอาไว้ว่า
ทิ้งยาเสพติดไว้ข้างหลังแล้วเดินไปข้างหน้า
แบบมีหวังดั่งราชศรี นี่
เราก็ถามแม่นายธีรศักดิ์ว่ามันหมายความว่ายังไง
ข้อความนี้แล้วเขียนเอาไว้นานหรือยัง ก็ได้ข้อมูลมาว่า
เหมือนกับเพิ่งเขียนนะคะตอนที่เลิกกับภรรยา
เขียนเอาไว้เพราะอยากจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
ก็คือทิ้งยาเสพติดไว้ข้างหลังแล้วเดินไปข้างหน้าอะไรแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ไม่เห็นกลับตัวเป็นคนดีเลยค่ะก็ยังกลับมาเสพยาเสพติดเหมือนเดิม
พฤติกรรมแย่หนักกว่าเดิมอีกทีมข่าวไปที่สพตาคลีนะคะ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็ได้คุยกับนายธีรศักดิ์ค่ะ
นายธีรศักดิ์อ้างแบบนี้นี่นะคะนายธีรศักดิ์พ่อน้องสอง
บอกว่าผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำร้ายลูกเลย
ตอนนั้นน่ะต้มน้ำร้อนอยู่ ลูกมาจับหม้อต้มน้ำร้อนเล่น
ผมมาเข้าไปห้าม แล้วเอาน้ำสาดใส่กำแพง
น้ำมันเลยกระเด็นมาโดนลูก
ห้ามแล้วเอาน้ำร้อนสาดใส่กำแพงคืออะไรคะ
แล้วอ้างว่าน้ำมันมากระเด็นโดนน้องสอง
แต่อย่างนี้เขายอมรับว่าเขาเมานะตอนที่เกิดเหตุเขาเมาค่ะ
แต่เขาอ้างว่าที่ผ่านมาไม่เคยตีลูกเลยรักลูกมาก
ข้อความที่เขียนบนผนังบ้านก็อยากเลิกยาเสพติดจริงแต่มันยังทำไม่ได้มันยังเลิกไม่ได้
รับว่าเคยทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาแต่ไม่เคยทำร้ายแม่นะ
อยากขอโทษแม่อยากขอโอกาสเริ่มใหม่อีกครั้ง
ไม่ได้ทำครับคือลูกมันจะเอาไปเล่นผมแย่งมา
มันก็เลยไปสาดโดนกำแพงแล้วมันก็กระเด็นย้อนกลับมาหา

ผมไม่เคยตีลูก อยู่กับลูกไม่เคยตีลูกเลยครับ

ห่วงครับคิดถึงด้วย ขอโอกาสครับเพราะผม ไม่ได้ทำตั้งใจทำจริง
เราอยากจะ ขอโทษหรืออะไรแม่หน่อยไหมครับ

คุณผู้ชมคะทางด้านนางสาวยศินี
เป็นอดีตภรรยาของนายธีรศักดิ์ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องสองนะคะ
บอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อที่นายธีรศักดิ์อ้าง
ว่าน้ำกระเด็นไปโดนลูก
นางสาวยศนีบอกว่าแต่งงานกับนายธีรศักดิ์มาเนี่ยห้าหกปี
ช่วงหลังเสพยาตลอดทำร้ายร่างกายเธอตลอด
ขอแยกทางเมื่อสี่ห้าเดือนก่อน
แต่เธอก็ยังไปหาลูกชายก็คือน้องสองตลอดนะ
ด้วยความที่ว่าอดีตสามีไม่ยอมให้น้องสองมาอยู่กับเธอ
ไม่ยอมให้น้องสองไปโรงเรียนด้วยซ้ำ
อ้างว่าเดี๋ยวสอนลูกเองไม่ต้องไปหรอกโรงเรียน
โอ้โหจะไปสอนอะไรลูกได้คะ
พฤติกรรมแบบนี้อ้างว่าเดี๋ยวสอนลูกเอง
คือจนทุกวันนี้ ตัวนางสาวยศนีบอกว่าสงสารลูกมาก
กลายเป็นว่าลูกชายมีพัฒนาการทางสมองช้า
แล้วกลายเป็นคนที่หวาดกลัวทุกอย่างคุณผู้ชมหวาดกลัวตลอดเวลา
เพราะสภาพคืออยู่กับพ่อแล้วเห็นพ่อเมา
เห็นพ่อโวยวายเห็นพ่ออลวาดทุกวันอะ

ตอนนี้เด็กกลัวตลอดเวลานะคะ
อาการบาดเจ็บของน้องสองตอนนี้คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
น้องขาดน้ำ น้องกินอาหารไม่ได้
ทุกครั้งที่เห็นญาติหรือผู้ป่วยคนอื่น
ที่ตัวใหญ่ที่เป็นผู้ชายคล้ายพ่อ
กลัวค่ะ น้องกลัวหมดเลย ครับ
ใครที่เป็นแบบตัวใหญ่เหมือนพ่อเขาอะ

กว่าจะนอนนู่นตีหนึ่งตีสองหวาดภาวะตลอดเวลา
อยากให้ตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พาตัวนายธีรศักดิ์อดีตสามีของเธอ
ไปรักษาหรือไปดำเนินคดีหรือไปอะไรก็ได้อะ
ไม่อยากให้แบบกลับมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีกอะค่ะ
ถ้าไม่ได้มีอะไรกระทบที่หัวมันจะนูนขึ้นมาได้ยังไง
แล้วตรงนี้มันจะสุกเป็นทางยาวถึงนี่ได้ยังไงใช่ไหม
แล้วเด็กมันจะสาดน้ำเข้ากำแพงที่แรงกระทบน้ำอะ
มันจะสาดเข้าตัวอย่างนี้เลยไหมเออหนูก็ไม่ได้นักวิทยาศาสตร์อะพี่
แต่ตาสีตาสาก็น่าจะรู้ว่าพี่แรงกระทบน้ำอะ

พี่เข้าใจไหมว่า บุคคลคนนี้นะหนูไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงก็ช่างนะ
แต่บุคคลคนนี้นะเขาจะคิดดีได้เป็นแวบทำดีได้ไม่นาน
ปฏิญาณอะไรจะทำเพื่อใครเพื่อแม่หรือเพื่อใครก็ช่าง
จะได้แป๊บเดียวแล้วก็เหมือนเดิม
และอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นเนี่ย
นายธีรศักดิ์คนนี้พ่อของน้องสองเนี่ย
ต้นเหตุมันก็คือพิษภัยของยาเสพติดมันคือยาบ้าเขาเสพยาบ้า
คือเบื้องต้นตำรวจบอกว่าไอ้ข้อหาที่แจ้งได้แน่ๆก่อนเลยอะ
ก็คือข้อหาเสพยาเสพติดเพราะว่าตรวจแล้วก็มีสารเสพติดในร่างกายนะคะ
แล้วก็เรียกตัวแม่ของนายธีรศักดิ์ก็คือคุณย่าของน้องสองมาคุยด้วย
อยู่บ้านใกล้กันเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง

ตอนนี้รอใบรับรองแพทย์ค่ะว่าน้องสองอาการสาหัสไหม

คือถ้าอาการสาหัสมันก็จะแจ้งข้อหาได้หนักขึ้นไงคะ
อยากให้โดนข้อหาที่มันหนักไปเลย
แล้วเดี๋ยวจะส่งฟ้องศาลพรุ่งนี้ค่ะ